อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้ว
วันนี้ขี่ไอ้ถุยมาลุยท้องนาเลยค่ะ
เพราะว่าฝนมาแบบนี้มันดีดีที่จะใช้น้ำฝนในการทำการเกษตรนะคะ
แต่ขณะเดียวกันก็ต้องย้ำเตือนนะว่าถ้าใครจะออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านก็ต้องเตรียมใจให้ดี
เพราะว่าช่วงนี้ฝนถล่มหลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคใต้และภาคตะวันออก
เนื่องจากว่าช่วงนี้มีร่องฝนพาดผ่านตอนบนของประเทศไทย
ขณะเดียวกันลมประจำฤดูมันมีกำลังแรงมากขึ้นค่ะ
เรียกว่าเสริมทัพกันเข้าเต็มที่ทำให้เห็นไหมคะ
ทั่วประเทศไทยมีฝนตกกระจายอยู่มากมายหนักเบา
แล้วแต่ช่วงเวลาโดยมากจะตกกันช่วงสายช่วงเที่ยงนะคะ
แต่สิ่งที่ต้องเตือนค่ะก็คือภาคใต้ฝั่งตะวันตก
หรือว่าฝั่งอันดามันเนี่ยจะมีคลื่นสูงเลยประมาณสักสองถึงสามเมตรได้
โดยเฉพาะจุดที่มีฝนดังนั้นแนะนำอย่างนี้ว่าเสาร์อาทิตย์นี้
ชาวเรืองดออกจากท้องทะเลไปก่อนงดเดินเรือไปก่อนเพราะว่าอันตรายจริงค่ะ
ส่วนสภาพอากาศในช่วงนี้ถึงวันที่สิบสี่มิถุนายนเป็นอย่างไรมาดูกันหน่อยนะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานมีฝนฟ้าขนองกระจายร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ
เกษตรกรให้ระมัดระวังโรคเชื้อราในนาข้าวให้สวมรองเท้าบูธขณะลุยน้ำท่วมขัง
และไม่ควรปล่อยให้สัตว์อยู่ในที่ชื้นแฉะนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบถึงแปดสิบของพื้นที่

เกษตรกรควรลองทำคูคลองทำทางระบายน้ำป้องกันปัญหาน้ำท่วมฉับพลัน
รวมถึงทำที่กักเก็บน้ำเอาไว้และควรตัดแต่งกิ่งไม้ผลหลังเก็บเกี่ยวให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
สำหรับภาคใต้ค่ะจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่นะคะ
ให้ระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มโดยเฉพาะที่ราบเชิงเขาค่ะ
ส่วนเกษตรกรให้ระมัดระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนโรคเชื้อรา
และระมัดระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้ไปก่อนนะคะ
เพราะว่าอย่างที่แจ้งไปว่ากำลังลมในช่วงนี้มันแรงมากขึ้นทำให้คลื่นสูงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
แต่บอกไว้อย่างนี้ค่ะถ้าฝนตกหนักมาแบบนี้กักเก็บน้ำเอาไว้หน่อยค่ะ
เพราะว่าช่วงกลางเดือนมิถุนายนจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมฝนจะทิ้งช่วงเดี๋ยวน้ำจะขาดแคลน
ดังนั้นเนี่ยโอกาสมาแล้วทำให้เต็มที่เก็บเอาไว้ดีจะได้มีน้ำเอาไว้ใช้ตลอดกันด้วยนะคะ